ต่อที่นี่ดีกว่าอันนี้ก็ความขาวเป็นเหตุเหมือนกันนะคะ
หมอเจี๊ยบละนาคุณคะล่าสุดนี่มีผลงานไปเดินแบบชุดชั้นใน
อะ เฮ้ย เป็นยังไง
แต่ว่าไม่ต้องตกอกตกใจไปนะจ๊ะก็โชว์แบบว่าพอหอมปากหอมคอพอน่ารัก
ก็มาในลุคแบบเท่นะคะคุณ ก็อวดเซ็กซี่นิดตามสไตล์ค่ะ รักมาก
แล้วก็แม้ว่าครั้งนี้จะเป็นการรับงานเดินแบบชุดชั้นในเป็นครั้งแรก
แต่ว่าเรื่องค่าเหนื่อยค่ะหมอเจี๊ยบก็ขออุบเอาไว้ก่อนนะคะ
เพียงว่าไม่ได้มากมายอย่างที่หลายคนคิดก็สมน้ำสมเนื้อจ้า
มันก็เท่าที่มีค่ะ เอาตามความเหมาะสมพอเห็นคอนเซปต์ก็โอเคมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดว่าแบบ
เป็นแบบนั้นมันแทบจะเหมือนใส่ชุดสูทมากกว่า มันเหมือนกับเราใส่ชุดสูทอะค่ะ ก็เลยเฉยๆ
แต่ว่าน่ารักมีหลานมาเชียร์ครั้งแรกหลานมาดูจะว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ
ราคาค่าตัวมันต้องตุ้มต้ามไหมคะ อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ค่ะก็ดูที่คอนเซ็ปต์งานเป็นหลัก
คิดว่าเราเซ็กซี่ไหมคะ จะว่าไม่ไม่ได้เป็นแนวเซ็กซี่ค่ะจะว่าเป็นแนวมีความมั่นใจในแบบตัวเอง
นี่คุณเรื่องชุดชั้นในเนี่ยเป็นของจำเป็นจริง
ไม่ว่าจะเป็นสาวเท่หรือสาวหวานทุกคนต้องใช้แต่ว่าเลือกในแบบสไตล์ที่เข้ากับตัวเองแล้วกัน
เขาเดินออกมาแล้วดูรู้สึกว่ามีความมั่นใจ
มีความธรรมแมนแล้วก็มีความเท่

คือตอนแรกที่ดิฉันอ่านโปรยหัวข่าวเนี่ย
เข้าใจว่ามันจะต้องเซ็กซี่มากกว่านี้